จับตาดูค่ะคุณผู้ชมชนแล้วค่ะไวมากเสี้ยววินาทีเท่านั้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรวดเร็วมากไวมากชนกันสนั่นกลางแยกแบบนี้เลยค่ะ
มาเร็วกันทั้งคู่นั่นเองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
กลางสี่แยกวัดใจถนนสายราษฎรอุทิศซอยสี่จังหวัดตากแยกนี้นะคะจะบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้เพราะความ
ประมาททั้งนั้นและครั้งนี้ค่ะมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ก็คือนายอนันต์มัสลาอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นเจ้าของรถกระบะโตโยต้าสีขาว
รถสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวนสามเจ็ดสี่สี่ฉะเชิงเซาที่พลิกอยู่ค่ะ
พลิกตะแคงคันนี้ส่วนที่ห่างกันออกไปเล็กน้อย
พบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวเหมือนกันหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหารห้าหนึ่งสี่ห้าจังหวัดตาก
คันนี้สภาพด้านหน้ารถนี่พังยับเยินเช่นเดียวกันสภาพไม่ต่างกันเลย
นี่กำลังจะไปส่งสินค้าบางอย่างน่าจะไปส่งกุ้งนะ กุ้งใช่
นี่เต็มไปหมดนี่ กุ้งกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมดเลย
แล้วเนี่ยภายในรถคันเมื่อสักครู่นี้นะคะ
พบนายพีระสุภาโทอายุ สี่สิบสี่ ปีคนขับนี่ก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเหมือนกัน
แต่ว่ายังพอรู้สึกตัว แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนก็คือนางมะจีสุภาโทอายุ หกสิบสอง ปี
เป็นคุณแม่ที่นั่งโดยสารมาในรถด้วยก็คือได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกแล้วเป็นแผลชะกัน
ครับ มีคนได้รับบาดเจ็บสามคนนะคะจากอุบัติเหตุครั้งนี้
อย่างที่บอกว่ามีไฟจราจรหรือไม่มีไฟจราจรคุณก็ต้องระมัดระวัง
แต่ตรงนี้มันไม่มีสัญญาณไฟจราจรคุณจะต้องเพิ่มความระมัดระวังและชะลอความเร็วของรถ
ข้อสังเกตก็คือไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีป้ายสัญญาณอะไรหรือเปล่า
บอกว่าเป็นจุดสี่แยกที่ต้องระวังนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นกี่ครั้ง
คือถ้ามันเกิดบ่อยก็ต้องฝากไปทางภาครัฐ
ใช่ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้เป็นแยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย

ใช่แล้วแต่ว่าก็ต้องเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนเองด้วยนะคะ
ต้องขับรถอย่างมีสติแล้วยิ่งกลางค่ำกลางคืนมันมืดใช่ไหม
สี่แยกมันอาจจะเป็นมุมอับหรือเปล่าอะไรแบบนี้